สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้คงต้องย้ำเตือนพี่น้องชาวใต้นะครับเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับจะเป็นวันที่หย่อมความกดอากาศต่ำที่มาพร้อมกับกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลแน่นอนในหลายจุดหลายพื้นที่จะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มากที่สุดแน่นอนครับหลายจังหวัดทีเดียวนะครับเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะต
จะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มมีดังต่อไปนี้นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ
จากสถานการณ์เรื่องของฝนแล้วคลื่นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันก็สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนองนะครับคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
คาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรเรามาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพเมื่อวานนี้นะครับที่ตกหนักไปเมื่อวานนี้เป็นเพียงแค่ส่วนปีกเท่านั้นนะครับ
เป็นปีกด้านหน้านะครับเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นได้มาประชิดในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งของมาเลเซียนะครับ
แล้วก็ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
หลังจากนี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตลอดทั้งวันวันนี้เนี่ยนะครับ
ความกดอากาศต่ำหย่อมนี้จะเคลื่อนที่จากบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทย
แล้วก็ไปลงสู่บริเวณทะเลอันดามันนะครับ
โดยจะไปลงแถวบริเวณพื้นที่ตอนกลางของอันดามัน
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เองในบริเวณพื้นที่พังงาภูเก็ตกระบีก็ต้องระวังด้วยนะครับ
โดยหย่อมความกดอากาศต่ำยอมนี้มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้ก็จะพัฒนากลายเป็นพายุต่อไป
แต่ก็ไม่ต้องตกตกใจนะครับจะไปกลายเป็นพายุใกล้ในบริเวณประเทศอินเดีย
ส่วนนี้ครับเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ
สถานการณ์คลื่นคลื่นตอนนี้สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองครับคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
นี่คือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งนี้นะครับ
แน่นอนครับเมื่อภาคใต้ตอนล่างฝนตกเยอะ
ตอนบนนะครับก็จะได้รับความหนาวเย็นจากนี่แหละครับ
รสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนะครับ
เอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
แน่นอนช่วงค่ำช่วงเช้าก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นกัน
แต่ว่าช่วงบ่ายครับอากาศเย็นที่เข้ามาก็จะมาดูดกลืนความชื้นไปหมด

อุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างแตกต่างกัน

แต่ละจุดแต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในพื้นที่ต่าง

สูงสุดต่ำสุดวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าตอนนี้
ตามยอดดอยอุณหภูมินั้นดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง

ในขณะที่บริเวณพื้นที่พื้นราบ
อุณหภูมินั้นก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
อีสานครับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
พบว่าอุณหภูมิต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียตครับ
ภาคกลางครับมีเมฆเป็นบางส่วนอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับมีหมอกในตอนเช้านะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

โอกาสการเกิดฝนมากถึง๑๗๐ของพื้นที่นะครับ

จากนี้เองเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ตามเขาเนี่ยนะครับ

ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ
สาม องศาเซลเซียตภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะครับ
โดยจังหวัดที่ต้องระวังอย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับ
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ

พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูน
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
ช่วงนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย

สุดสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสุดสัปดาห์ที่จะมีการคาดการณ์ว่า
เป็นช่วงที่มีอากาศเย็นที่สุดของการแผลลงมาของอากาศเย็น

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป